ไปดูกันหน่อยว่าเมื่อคืนนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับ

สายสามศูนย์สี่เส้นทางเชื่อมระหว่างภาคตะวันออกไปสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงอำเภอกบินบุรี
อาจจะมีปริมาณรถหนาแน่นบ้างเป็นบางช่วงบางตอน
เนื่องจากว่าตอนนี้รถก็ยังไม่ได้มากมายเท่าไหร่

เนี่ยก็มีติดสลับหยุดนิ่งบ้างแหละเป็นเป็นบางจุดนะฮะ
ประกอบกับเจ้าหน้าที่เองก็ขยายเส้นทางที่เป็นคอขวด
เพื่อให้รถขาขึ้นนั้นวิ่งได้สองช่องจราจรตลอดเส้นทางไปจนถึงพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
ก็ทำให้ช่วงค่ำการจราจรคล่องตัวมีเพียงช่วงที่ไปขึ้นเขาโทน
หลักกิโลเมตรที่สองร้อยสิบถึงสองร้อยสิบสาม ช่วงสะพานทางขึ้นลงเขาเนี่ยรถก็ชะลอตัว
แล้วก็สามารถเคลื่อนตัวได้ช้าเนี่ยเป็นแบบนี้ตลอดเส้นทางนะครับ
ทางด้านของตำรวจทางหลวงปราจีนบุรีแจ้งว่า
ถนนสายสามศูนย์สี่ในพื้นที่ของอำเภอพนมสารคามที่ฉะเชิงเซานั้น
สภาพการจราจรหนาแน่นระดับ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ต้องช่วยการเร่งระบายรถ
ซึ่งพบว่าตอนนี้ประชาชนทยอยเดินทางออกไปแล้ว
มากขึ้นเรื่อยซึ่งจะส่งผลให้การจราจรจะเริ่มคับข้าง
ติดมากในช่วงวันนี้แหละ
อ้าว วันนี้เป็นวันเริ่ม

ส่วนที่นครสวรรค์ค่ะตั้งแต่บ่ายจนถึงค่ำเมื่อวานนี้เนี่ย
ปริมาณรถเพิ่มขึ้นเยอะแล้วนะคะ
เพราะว่าหลายคนทยอยเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวขึ้นสู่ภาคเหนือค่ะ
บนถนนเส้นทางเลี่ยงเมืองทางหลวงหมายเลขหนึ่งสอง
และทางหลวงหมายเลขหนึ่งผ่านตัวเมืองนครสวรรค์
และถนนสาย หนึ่งหนึ่งเจ็ด นครสวรรค์พิษณุโลก
เส้นนี้การจราจรยังคล่องตัวอยู่นะคะ
แม้จะมีปริมาณรถเพิ่มขึ้นแล้วก็หนาแน่นเป็นช่วง

ยังสามารถใช้ความเร็วได้เป็นปกติ

ตำรวจจราจรนครสวรรค์ก็คาดนะคะว่าวันนี้ปริมาณรถน่าจะเพิ่มมากขึ้น
แต่ก็มั่นใจว่าการจราจรน่าจะไม่ติดขัดค่ะ
เพราะว่าเปิดช่องทางพิเศษบนสะพานเดชาติวงเอาไว้รองรับแล้ว
และใครที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวก็จะหันไปใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองกันมากขึ้น
เพราะว่าถนนมีความพร้อมแล้วก็วิ่งสะดวก
แถมยังมีป้ายแนะนำเส้นทางชัดเจนด้วย
ขณะเดียวกันคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ

ยังติดตั้งซุ้มคมไฟมังกรไว้บนสะพานเดชาติวงศ์หรือว่าสะพานกลาง
ระดับหุ่นคมไฟกลุ่มเซียนข้ามสมุทรเอาไว้ด้วยนะคะ
ใครที่เดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่
ขับรถลอดซุ้มมังกรหุ่นโคมไฟกลุ่มเซียนข้ามสมุทรเหล่านี้
ก็จะได้รับความเป็นสิริมงคลด้วยสวยงามมากเลย
ไปดูสภาพการจราจรบนมอเตอร์เวย์กันหน่อยนะฮะ
จุดพักรถเขาดินอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
หลังจากมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมการผ่านทาง
ตั้งแต่เที่ยงคืนของยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ไปถึงเที่ยงคืนของวันที่สามมกราคม
รวม แปด วันก็เป็นการแก้ไขปัญหารถติดหน้าด่าน
ก็ทำให้การจราจรนี่ก็คล่องตัวดีนะ
ใครที่จะออกไปภาคตะวันออกนะฮะ
ก็พบว่ามีประชาชนนั้นเดินทาง ออกจากกรุงเทพ
หนาแน่นขึ้นใช้ความเร็วเฉลี่ยสัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่วนทางด้านฝั่งขาเข้าชนบุรีไปยังภาคตะวันออก
ก็เริ่มมีปริมาณรถเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะ
โดยมอเตอร์เวย์นั้นยังมีหน่วยกู้ภัยมอเตอร์เวย์นะครับ
ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อช่วยเหลือประชาชน
หากมีการเกิดอุบัติเหตุเหตุขัดข้องก็จะเข้าไปช่วยเหลือได้ทันนะครับ
เดินทางกันด้วยความปลอดภัยด้วยคุณผู้ชม